สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สดค่ะ ใหม่ ไอเยอะ เออนี่คือเป็นอะไรเป็นน้องออน โอ้ยตกใจ

ต้องบอกว่าวันนี้ได้ยุติสัมพันธ์กับอ้าย
น่า สงสาร กี่ปีนะ กี่ปีที่อยู่ด้วยกัน โอ้โอ้แต่แต่แต่ สามีเจ้า ให้นะเจ้าแบบ กัดอกกัดใจกันนะ คือน้องก็พยายามประคองมันแล้วมันแบบ ร้องไห้นะ ไม่อยู่ โอ้เสียใจมากเอาแต่กินอย่าง

คุณแม่มดดำพิธีกรผู้โดดเด่นค่ะตอนนี้นะคะประสบอุบัติเหตุคือรถ
รถของคุณแม่มดดำโดนชนนะคะแต่คุณแม่ไม่เป็นไรค่ะ
เหรอแล้วรถเป็นอะไรมากไหม

ใช่ค่ะตอนนี้กำลังนั่งมอเตอร์ไซค์มา นะคะ

ก็ฉุกเฉินค่ะตอนแรกก็จะนั่งข้างล่างสวย
ไม่ใช่ พอตกเย็นแล้วมันคลึ้มมันมาเร็วนะ

เรื่องแรกในวันนี้นะครับไปที่เพจเครื่องรีโมท

เครื่องรีโมทนะฮะก็เป็นเพจดังตอนนี้นะครับ
ก็เป็นเพจที่อัปเดตเรื่องราวของวงการโทรทัศน์นะฮะ
ล่าสุดเขาได้มีการลงมา
เนี่ยนะครับข่าวใส่ไข่มัดเด็ดไทยรัฐทีวีนะครับ
ในยุค ห้า ปีทีวีดิจิตอลนะครับ
ต้องนับว่ามีหนึ่งรายการที่โดดเด่นคลองใจชาวบ้าน

ก็ต้องยกให้นะฮะข่าวใส่ไข่จากไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละครับ
ปรากฏตัวตอนแรกท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่า

คือยังไงคะ สำหรับช่องข่าวแบบนี้นะฮะ

ความสามารถของกลุ่มพิธีกรหลักขาประจำของค่ายโพลิพลัส

ม้าออนภามดดำคชาภา

สามารถเล่าข่าวบันเทิงได้ออกรถถึงใจ
จังหวะขยี้รับส่งลงตัว

ยิ่งได้เหยี่ยวข่าวภาคสนามอย่างแองจี้มาเสริมทัพ

ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับคล้ายกับการเขียนการกระซิบ

ก็ยิ่งตรงจริตคนดูนะฮะที่อยากรู้อยากเห็น
ความเป็นไปเบื้องลึกของวงการบันเทิงยิ่งนัก

ข่าวเสียดายเก๋ใช่ย่อยนี่นะฮะ

คิดว่าจะไม่ตรงปกอะไรนะฮะสำหรับช่องข่าวแบบนี้
คือเหมือนกับไทยรัฐดูเป็นเป็นเป็นแบบ

นึกว่าไม่ตรงปกหรือว่าหน้าคุณแม่ไม่เหมือนเดิม

เคยตรงที่ไหนอะวันนี้ก็ไม่ตรงที่ตัดผมมาเหรอ

โอ้โหไม่เกี่ยวกัน
ไม่ตรงปกก็คือหมายถึงอะไรเอาใหม่สิไม่เข้าใจ
เขาคงหมายความว่าที่จริงดูช่องไทยรัฐน่าจะเป็นช่องที่แบบข่าวซีรีส์

แต่พอมาเจอแบบคุณแม่ตัวแม่ตัวพ่อแต่ละคน
บางทีพิธีกรก็เป็นข่าวซะเองด้วยแนนเขาบอก

ประจำ
อันนี้เราเข้าใจประจำเอาของฉันก่อนไหม

ก็ต้องขอบคุณเพจควีน
เพจนี้คนติดตามเยอะมากนะคะ

ขนาดบางทีคนในช่องยังไม่รู้เลยว่ามีรายการใหม่เขาก็จะรู้ก่อน
อย่างนั้นเราก็ต้องขอขอบคุณเพจเครื่องรีโมทนะคะ
แล้วก็จะมาตั้งแต่หลังหกโมงเลยคุณแม่หลังเคารพทงชาติ
วันหลังพ่อว่างก็ฝากเครื่องมาใส่คนข้างผมก็ได้นะฮะ
เธอเกลียดชังอะไรฉันมากขนาดนั้นเลยลูก

เอ้าไปเรื่องของนี่ดีกว่าชาวบ้านก็ภาวะนะฮะ
โจรโรคจิตเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ประกบไล่แล้วก็จับหน้าอกเขา อ้าว

คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะชาวบ้านท่อนตำบลโนนท่อนนะฮะ
อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงทั้งหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
รู้สึกไม่ปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์ชายโรคจิตครับ
ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะฮะประกบผู้เสียหายในเวลากลางคืน
ระหว่างเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปใช้มือเนี่ยจับที่หน้าอก
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับคุณผู้ชมครับ
นางพิรมพรคนซื่อนะฮะ เป็นชาวบ้านท่อนเขาเล่าอย่างนี้บอกว่า ค่ะ
ตนเองนั้นถูกชายโรคจิตเนี่ยมาร่วงเกินเช่นกันโดยเหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
หลังจากที่ตนเองเลิกงานแล้วนะครับก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์นั้น กลับบ้าน
ขณะที่ขับออกมานะครับได้สังเกตเห็นรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนี่ยขับตามมา
ตอนแรกตนเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงมีมอเตอร์ไซค์อะไรไม่รู้ตามมา
แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลยขี่หนีอย่างเร็ว ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวเร่งเครื่องตามนะฮะ
เร่งเครื่องตามจนกระทั่งไปถึงทางข้ามทางรถไฟนะครับที่มีรถไฟผ่านมาเธอก็ต้องหยุด
เมื่อรถไฟผ่านไปตนเองก็พยายามเร่งรถออกไปนะฮะ
แต่ว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยขับมาข้างแล้วก็ตามไปถึงหมู่บ้าน
จากนั้นตนเองถูกชายคนดังกล่าวนั้นเอามือเนี่ยนะฮะไปจับหน้าอกเธอนะครับ
เธอบอกเธอตกใจมากนะครับรถเนี่ยเสียหลักเกือบล้มแต่ว่าโชคดีตั้งสติเอาไว้ได้ก่อน
จากนั้นคนร้ายก็กลับรถก่อนนะฮะที่จะขับหนีไปทางถนนมิตรภาพ
ซึ่งตัวเองก็จำได้นะครับว่าคนร้ายนั้นรูปร่างค่อนข้างจะสันทัศน์นะครับ
ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์สีแดงขาวครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะก็ชื่อว่าบ้านโนนท่อนก็อยู่ห่างกันไม่มาก
กับตรงนี้นะก็ไปเจอชายโรคจิตทำลักษณะเดียวกันเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในรอบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาห้าครั้งแล้ว
สักทีเพราะว่ามันไปไล่จับนมคน
มันเป็นโรคจิตเนอะ

ไปของคุณหน่อยคุณโตตะโกนจีบสาว

คือคลิปนี้อยากให้ดูมากคุณแม่คือมันแซ่บ
คือมีทั้งคนสะใจแล้วก็คนแบบว่าชอบใจมาก

คือเป็นคลิปเนี่ยเป็นน้องนางคนหนึ่ง

ชายจอดแล้วก็พูดว่า

ดูใส่ขาสั้นนี่เลยคือนี่คือมาตรฐานเลย

รถก็สวยแล้วก็แต่งเท้าแตะคีบอย่างนี้ ใช่

ถ้าเกิดถ้าไม่พูดรถผัวนะ
มอเตอร์ไซค์ก็เด็กเด็กแว้นก็ยังขับรถตามไปอยู่

ก็ค่อยชะลอคุณแม่ ให้เขาแซงไปสิคะ คือเราถ้า ฉันว่าแล้ว

มากแล้วก็มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
มันจะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนด้วยนะ

เขาบอกว่ามีการเก็บภาษีความหวาน
ดังนั้นเธอหวานมากระวังจะโดนเก็บภาษีนะจะจะบอกให้
ซึ่งขึ้นราคาถึงสองและสามบาทเลยนะ
ดีเดย์เนี่ยไปเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ

จากกรณีกรมสัมปสามิตประกาศขึ้นภาษีความหวาน
โดยหลังจากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
จะมีการเก็บนะคะสามบาทต่อลิตร
และหลังจากนั้นก็จะปรับเพิ่มสูงสุดเป็น ห้า บาทต่อลิตร

มีรายงานอย่างนี้ค่ะว่ามีการปรับราคาขายปลีกน้ำอัดลมเนี่ยนะคะ
อย่างเช่นโค้กขวดแก้วขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิลิตรเนี่ย
เขาจะปรับขึ้นจากเดิมห้าบาทก็เป็นเจ็ดบาทภาษีนะ
จากห้าบาทเป็นเจ็ดบาทส่วนไอ้ขวดขนาดหนึ่งลิตรเนี่ย
เขาจะปรับนะขึ้นจากสิบเจ็ดบาทเป็นยี่สิบบาท
ในขณะที่ขวดขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ขนาด สี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิลิตรเนี่ยนะคะ

จากการสำรวจร้านค้าปลีกแล้วก็ร้านโชว์หวยทั่วประเทศเนี่ย
เขาก็ได้แจ้งปรับขึ้นราคาเครื่องดื่มน้ำอัดลมเนี่ยนะคะ
ยี่ห้อดังเลยนะในสูตรมีน้ำตาลแบบดั้งเดิม
เฉลี่ยขวดละ สองถึงสาม บาทนะยกเว้นขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ย
ที่ยังไม่ขึ้นราคาสามสิบบาทเท่าเดิมนะ
เอาละค่ะเช่นเดียวกับน้ำอัดลมสูตรเนี่ยนะคะ
ไม่มีน้ำตาลซึ่งยังขายราคาเท่าเดิมอยู่
ในขณะที่เครื่องดื่มน้ำอัดลมที่เป็นน้ำสีนะคะ
ก็จะมีการปรับขึ้นราคาจากเดิมสิบบาทก็เป็นสิบสองบาท
ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเนี่ยนะคะก็ขนาดเนี้ย
จาก สิบสอง บาทเนี่ยก็เป็น สิบห้า บาทเลยทีเดียว
น้ำมะนาวโซดา มีน้ำตาลเหมือนกัน นะจะบอกให้อืมโอเคค่ะ
ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตรเนี่ยนะคะก็จะปรับขึ้นจากเดิม สิบห้า บาท ก็เป็น สิบเจ็ด บาทค่ะ
จากการสำรวจตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยพบว่านะครับ ยังมีการปรับขึ้น
ยังไม่มีการปรับขึ้นราคาเนื่องจากสินค้าที่ตั้งวางอยู่เนี่ยนะฮะ
เป็นของที่อยู่ในสต๊อกเดิมนะถ้าสต๊อกใหม่นี่โดนหมดทุกอย่างเลย
เขากล่าวว่าพบว่าตามร้านค้ากักตุล
แล้วก็ปฏิเสธการขายในช่วงนี้เนี่ย
เพื่อที่จะนำไปขายหลังปรับราคาในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้

ซึ่งมีโทษสูงจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับกันเลยทีเดียว
แล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันจะมีการปฏิเสธขายในช่วงนี้
เพื่อจะนำไปขายปรับราคาทีหลังเนี่ยนะคะวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยก็ถือว่าผิดเลยนะ
มันมีโทษทันทีเลยนะคะ
อันนี้ก็ดีเพราะจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีก
เข้าใจคำนี้ไหมหรือไม่อาจจะลดน้ำตาลลง
พอลดส่วนของน้ำตาลลงเนี่ยการภาษีมันก็จะลดลงไปด้วย
แต่เขาก็ไม่ได้ขึ้นกับคนขายนะ
เขาก็ไม่ได้เอาราคาขายมาขึ้นกับคนซื้อนะ

ก็นี่ไงก็ไม่รู้ว่าเขาจะบวกไหมถูกไหม
แต่ว่าก็เพียงแต่จัดเก็บดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็ลดน้ำตาลลงสิ

แต่ถ้าเกิดใครที่กินหวานบ่อยน้ำอัดลมมันก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่ม
เขาไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะแต่ภาษีขึ้นแน่

อาถรรพ์เจ้าอาวาสคนเก่า
ทำไม ทุบเสียนพระทิ้งวันนี้มีชีวิตแตกกะโหลกยุบ

เป็นอาถรรพ์นะท่านก็เลยกระโหลกยุบอย่างนี้เหรอ

เอาละฮะมาเรื่องราวของอาถรรพ์เจ้าอาวาสนะครับ
ก็เป็นอาถรรพ์เจ้าอาวาสคนเก่า
เสียรพระทิ้งปรากฏว่าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่ากระโหลกท่านเนี่ยยุบลงไปนะ

คือเมื่อวานนี้นะฮะที่วัดโคกมะม่วง
หรือว่าวัดโคกกระท้อนหมู่สองตำบลควนปริง

เป็นวัดโบราณที่สร้างมาแล้วกว่าสามร้อยปี
เป็นวัดแห่งที่สองของจังหวัดตรังนะครับ
พระปาโมทสุจจิตโตท่านเป็นเจ้าอาวาสพร้อมกับลูกวัดนะฮะแล้วก็คนงานก่อสร้าง
ขุดพบพระพุทธรูปเก่าแก่ปางขัดสมาธิหนึ่งองค์หนึ่งเสียน
พระพุทธรูปทรงเสิร์ธมโนรานะฮะสององค์
สภาพนั้นยังสมบูรณ์มากนะครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้นะครับมีชาวบ้านแล้วก็มีเรื่องเล่าขานกันนะครับ
บอกว่ามีพุทธรูปถูกทุบไว้ใต้โบสถ์
แต่ก็คิดว่าคงจะแหลกสลายไปแล้ว
แต่เมื่อขุดไปก็ไปพบว่าพระพุทธรูปดังกล่าวนั้น
ทางวัดเนี่ยนะฮะไปเจอเข้า
โดยหลังจากนี้นะฮะทางวัดเนี่ยจะเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี
เพื่อให้คนรุ่นลูกหลานเนี่ยนะครับได้เข้าไปเยี่ยมชมนะฮะ
นอกจากนี้ยังไปพบพระเครื่องแล้วก็หม้อฝังดิน
ภายในนั้นมีเศษซากโครงกระดูกมนุษย์อยู่ด้วย
ไปสอบถามพระปราโมทท่านเล่านะครับ
บอกว่าตอนแรกเนี่ยได้มีพิธีบวงสวง
ไหว้เจ้าที่พระภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งอยู่ภายในวัดนะฮะก่อนที่มีการบรุณะโบสถ์
ซึ่งหลังจากบุรณะเสร็จแล้วก็ตั้งใจจะเจาะขุดหลุม

แต่ปรากฏว่าพอเจาะลงไปครับคุณผู้ชม
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีมาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนะฮะอายุประมาณหนึ่งร้อยปีมาแล้ว
ต่อมาอดีตเจ้าอาวาสคนเก่าทุบทิ้งนะฮะพระพุทธรูปที่ฐานล่าง
ก่อนจะสร้างโบสถ์ใหม่ทับเอาไว้คุณผู้ชม พระปราโมทเนี่ยยังกล่าวต่อนะครับว่าอืม
ทางวัดเองเนี่ยได้บูรณะโบสถ์ที่สร้างมานานกว่าสามสิบปีแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะ
นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จึงได้มีการบุรณะซ่อมแซมส่วนที่ยังเหลือ
ทางด้านในอ้อนพรมมีนะครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเขาอาศัยอยู่ที่ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาได้มาช่วยดูแลวัดนะฮะเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้ว
เขาเล่าแบบนี้ครับว่าเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับภายในวัดแห่งนี้มีมาเนิ่นนาน
แต่เดิมเคยมีประวัตินะครับตรงที่โบสถ์เก่าแห่งนี้ซึ่งมีพุทธรูปเนี่ยอยู่หลายองค์นะฮะ
เจ้าอาวาสคนเก่าได้มีการสร้างโบสถ์ทับหลังเก่าโดยมีพุทธรูปองค์เก่านะครับ
อยู่คู่กับวัดมานานนั้นถูกทุบทิ้งซากลงไปด้วย
ชาวบ้านนั้นต่างพาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าหลังจากเจ้าอาวาสคนเก่านั้นได้ทุบเศียรพระลงไป
ต่อมาทุกวันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่กระโหลกศีรษะของท่านเนี่ยมีรอยยุบนะครับ
ชาวบ้านต่างลือกันว่าน่าจะเป็นผลพวงจากการทุบเสียนพระพุทธรูปทิ้ง
และสาเหตุที่โบสถ์หลังนี้สร้างไม่เสร็จเนื่องจากว่าเป็นอาถรรพ์นะครับ
ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐจังหวัดตรังนะครับได้เล่าเหตุการณ์นะฮะที่เจอกับตัวเองด้วยว่า
ขณะเข้าไปทำข่าวภายในโบสถ์นี้ พระปราโมทนะฮะเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ได้มีพายุเป็นลมแรงมาก
ท้องฟ้าเนี่ยสว่างจ้าไม่มีฝนตก
คนงานที่กำลังบูรณะก่อสร้างต้องลงมาจากนั่งร้านนะครับ
แล้วก็สังเกตดูต้นโพหน้าโบสถ์
กระแสลมนั้นพัดแรงจริง
จนสุดท้ายนะครับต้องยกมือไหว้ขอเข้ามาบอกว่า

คือเรียกว่ามาทำข่าวให้เผยแพร่กับญาติโยม
ได้มาร่วมบุญอุทิศส่วนกุศลกันไปนะครับ
สักพักกระแสลมที่พูดถึงเนี่ย
ลดทอนลงเบาลงนะครับ
ต้องการอะไร ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวบอกก่อน ไม่

ฉันอยากจะเรียนแบบเธอเพราะฉันมีเธอเป็นไอดอล

ว่าอยากจะมีผมสีทองคิ้วมันดำอย่างนั้น
นางงาม ตอนแรกจะบวชนะนางจะบวชนะ

ไปสักคิ้วไงดำสักขนาดนี้

ไปชกมวยแล้วถอยรถชนเขาอะ

ขับเองไงอย่างนี้ตลอด

ขับรถเองไม่ได้ ฮะ ก็ไม่ต้องสิ วันนี้คนขับรถไม่หายไปไหนอะ
ก็เคลียร์ประกันไงเถอะ อ๋อเรียกมาเคลียร์ประกัน
จะนั่งอยู่นั่นใช่ไหมฮะเดี๋ยวขึ้นไปเปิดตัวเลข

ค่ะค่ะ ทำผมทรงอะไรคะ

พี่ม้าเขาไม่ได้บอกเพจเครื่องรีบอร์ดเขาไม่ได้ชมพี่อย่างนั้น
เขาบอกว่าพิธีกรรวมตัวกันแล้วดี
เออรู้เมื่อกี้อ่านไปแล้ว

เมื่อวานฉันดูเธอไปงานนัตรราชว่า
เธอประกาศแอปเนาะเดี๋ยวนี้ทำไมเวลาเธออยู่ตอนหน้าสีสื่อเออ

เออดูเธอแอ๊บกลัว

ไม่ไม่ใช่นำหญิงเมื่อวานไปประกาศรางวัลพิธี
พิธีกรยอดเยี่ยม

เชิญคุณมาออนภาค่ะ

สไปเดอร์แมนเป็นลูกกระตันยูกันเลยทีเดียว

แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะปีนขึ้นไปเพราะอะไรรู้ไหม อืม

คนอเมริกันกันทั้งประเทศกันเลยทีเดียว
หลังจากที่ได้เห็นภาพของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งไปถึงชั้นสิบห้าค่ะ

เพราะว่าไฟไหม้อยู่ชั้นสิบเก้าค่ะ

เขาก็เลยจับภาพผู้ชายคนนี้ได้
ซึ่งชื่อว่านายเจอร์เม่นอายุสามสิบห้าปี
อดีตเป็นคนก่อสร้างแล้ว ก็ทำหลังคา ค่ะ
เขาก็เลยแบบว่าชินกับการขึ้นที่สูงใช่ป่ะ
ซึ่งกำลังเข้าไปช่วยแม่ที่ติดอยู่ในห้องพัก
เจอแมนเนี่ยเขาเผยวิธีวินาทีที่เขายอมเสี่ยงชีวิตเนี่ย
ปีนขึ้นไปบนชั้นสิบห้าเนี่ยนะคะในขณะที่อาคารนี้เกิดไฟไหม้ขึ้น
เขารู้สึกตกใจมากเมื่อเห็นไฟเนี่ยกำลังไหม้อยู่บนตึก
ซึ่งแม่เขาอยู่ในห้องของตึกนี้

แต่โดนพวกพนักงานตำรวจเนี่ยนะคะกันเอาไว้ว่าไม่ให้เข้า
เพราะกลัวจะเกิดการบาดเจ็บหรือว่าอันตรายต่อชีวิตใช่ไหม
แต่ว่าเขาก็พยายามที่สุดแล้วว่าจะทำยังไงดี
แต่ในที่สุดเนี่ยนะคะเพราะว่าแม่เขาอยู่บนนั้นเนี่ยเขาก็เลยแอบที่จะปีนขึ้นไปนะบนตึกนะฮะ
ที่แบบว่าจากประสบการณ์ที่เขาฝึกฝนทักษะการป่ายปีนเนี่ยนะคะ
หรือว่าการปีนขึ้นไปบนที่สูงเนี่ยด้วยอาชีพเขามาก่อนนั่นเอง
นอกจากนี้เนี่ยนะคะแม่เขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ
พอช่วยได้เสร็จเนี่ยแม่เขาก็มาดูภาพที่เกิดขึ้นทีหลังใช่ไหม
ผลปรากฏว่า หลังจากนั้นสองวันนะแม่ก็ตกใจแล้วก็ช็อกมากว่าลูกเขาเนี่ยปีนขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยเลยเหรอ
แต่ว่าก็ไม่ได้ประหลาดใจมากถึงขนาดนั้น
เพราะว่าเขารู้ว่านิสัยของลูกเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยนะ
ลูกเนี่ยเป็นชอบมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ชอบปีนป่ายนู่นนี่นั่นต่างนานา

ไม่น่าเชื่อเลยนะปีนขึ้นไปได้ซึ่งก็เรียกว่าเป็นวีรกรรมเลยทีเดียว
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโดนจับนะ
การทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยทางต่างประเทศนี่เขาจับเลยทันทีมีความผิดนะคะ
ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าตำรวจเขาก็เลย แค่ตักเตือน นะ

ต่างฝ่ายเนี่ยก็รู้ดีนะคะว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้เนี่ย
เมื่อแบบว่ามันเกิดสาร อะดรีนาลีนขึ้นในตัวเราเนี่ย
เพราะว่าเห็นแม่อยู่ ไฟไหม้เรายกตู้เย็นได้
อันนี้ก็เห็นแม่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเขาก็ปีนขึ้นไปได้เลยทีเดียว
ดังนั้นเนี่ยเราเข้าใจในส่วนตรงนี้ดังนั้นเนี่ย
เป็นใครใครก็ต้องทำวิถีทางเพื่อที่จะช่วยชีวิตของแม่ก็เลยรอดไป

ดูการดำเนินรายการเดี๋ยวฉันเข้าไปอ่านรายการข่าว

นินรายการเอ๊ะคุณจะเล่นโทรศัพท์ในการ ข่าวอะไร ไม่ผมกำลังจะหาข่าวให้นะฮะ เพราะว่าข่าวที่เขาส่งมาที่ เหรอคะอ๋อคุณ อีบ้า เอามีเดินมีเดิน มีเดิน ดูเนี่ยฉันว่า สวยค่ะ
ไม่ได้รางวัลก็เพราะอย่างนี้ ฮะรายการมันไม่ได้

ประชาชนค่ะรางวัลมันไม่ต้องเท่าไหร่คุณแม่ งูดำใช่ไหม งูดำ เรื่องของ
พี่มดเก่งนะคะเข้าได้เลย งูดำที่ตอนนั้นคนเขาหากันแล้วในที่สุดก็เจอ
ถูกต้องนะครับคือจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า

ที่หนีหายออกไปจากบ้านภายในซอยศาสนาเขตพญาไทยกรุงเทพ
โดยได้มีการระบุนะครับว่าหากใครพบเจอน้องงูสีดำ

มันไม่ใช่งูพิษนะคะนี่นะฮะ

และให้ติดต่อกลับมาหาเธอจนมีการแชร์

เจ้าของโพสต์นั้นได้เจอสัตว์เลี้ยงที่หายไปแล้ว
โดยระบุนะครับว่าเดือดร้อนกันทั้งโซเชียล
ไอเด็กดื้อนะฮะเจองูหนีออกจากบ้านแล้วค่ะ
ทำกับดักงูเสร็จกำลังจัดวางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลย

บอกว่าเห็นหางดำไม่รู้ว่าใช่ไหม
ให้ลงมาดู ด่วนเลย ก็ วาร์ปลง ไปเลย แมว กลัว ตอนนี้คนหา เจอนะคะ ก็น้องมานั่ง

นะคะ ก็น้องมานั่งจ้องไม่ไปไหนเลย ตรงนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งค่ะ ก็นี่เป็นชั้นหนึ่งก็หลบอยู่หลัง อันนี้สังกะสี พอเปิดสังกะสีออกมาก็อยู่ข้างหลังเลย อืมก็ เขามาแจ้งเจ้าหน้าที่เขามาแจ้ง
บอกว่าเห็นเห็นหางเลยคิดว่าใช่

พอมาเปิดดูก็เจอแล้วเรียบร้อย
เป็นแมวใจดีค่ะ ถ้าเจอก็คงได้

ดีใจดีที่แมวไม่ไล่กัดนะคะ
เจอแล้วนะคะ เด็กหนีเที่ยวกลับมาแล้ว

เดี๋ยวต้องเช็คสุขภาพอีกทีนึง
ตรวจดูแผลด้วยเพราะว่าตกลงไปหลายชั้น
ก็ไม่แน่ใจว่าตกลงไปหรือว่า เลื้อยลงไป

เธอบอกว่าเธอมีคุณค่าทางจิตใจของเธอมากๆเลย

มาก คุณแม่แต่ใครจะไปรู้แล้วมีพิษไม่มีพิษพี่แม่มันก็ต้องตีก่อนหรือเปล่า ก็ต้องเออถ้าคนส่วนใหญ่ก็ต้องตีก่อน แต่ถ้าเป็นกัญชัยกัญชัยวิ่งหนีเนาะเธอเนาะ กลัวกลัวตอน เขาก็จับสิเขา หนีสิ โอ้คุณแม่ไม่ใช่แค่พี่หนุ่มหนูเห็นคนในหออะ
คอมเมนต์กันว่าน้องคะพี่ก็ไม่รู้นะคะว่าน้องงูน้องมีพิษหรือไม่พิษ

คือเปิดตัวเลขแพลตฟอร์ม

คือสำนักงานนโยบายและวิชาการกระจายเสียงโทรทัศน์นะฮะ
วสสำนักงานกศธชเนี่ย
รายงานข้อมูลความนิยมระบบออนไลน์
รายการที่นำมาออกอากาศในบนแพลตฟอร์มดิจิทัล

แล้วก็แบบดูย้อนหลังเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย
แล้วก็แอปพลิเคชันบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟน
ซึ่งสรุปอย่างนี้ไทยรัฐทีวีของเรา
มียอดรับชมรายการแบบไม่นับซ้ำบนแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ย
จำนวนนะช่องเราอยู่ช่อง๓๒ใช่ไหม
ล้านคนจากประชากรไทยนี่มีหกสิบกว่าล้านคน
ครึ่งหนึ่งมีครึ่งของเอาง่าย
ครึ่งหนึ่งของคนประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสได้ดูไทยรัฐทีวี
เพิ่มจากเดือนก่อนหน้านะฮะ
ส่วนใหญ่ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเก้า มียอดวิวประมาณ หกร้อยแปด ล้านครั้ง

แบ่งเป็นยอดวิวของเพศหญิงเนี่ยสองร้อยแปดสิบห้าล้านครั้ง
เมื่อก่อนเราคิดว่าพวกแพลตฟอร์มพวกออนไลน์รายการ

คุณคิดผิดเหรอฮะเพราะว่าผู้ชายที่ดูครั้งเนี้ย
มีสามร้อยยี่สิบสามล้านครั้งซึ่งมากกว่าเพศหญิงด้วยซ้ำไป
รายการที่ได้รับความนิยมคือทางออนไลน์อยู่ในกลุ่มข่าวทั่วไป
ตามด้วยข่าวบันเทิงกีฬาแล้วก็ไลฟ์สไตล์

เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนที่สูงขึ้นเท่ากัน

ส่วนอายุเนี่ยยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าปี
มียอดวิวรวมแล้วนะฮะของไทยรัฐเนี่ยมียอดวิวรวมประมาณหกร้อยแปดล้านครั้งใช่ไหมฮะ

แบ่งเป็นเพศหญิง สี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านครั้ง
แล้วก็เพศชายเนี่ยห้าร้อยสิบเอ็ด ห้าร้อยสิบห้า

คุณดูนะฮะนี่ยอดวิวของแต่ละช่องแต่ละช่อง
ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าน่าจะเป็นยอดที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มออนไลน
ก็จะได้เห็นว่าตลาดออนไลน์วันนี้มันอยู่คู่กับทีวี
บางคนอาจจะดูสดอย่างข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยคนดูสด
แต่ในขณะเดียวกันคนก็จะไปเจออะไรกันมากขึ้น

ผ่านย้อนหลังหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันของแต่ละช่อง
ซึ่งเขาเตรียมกันไว้เนี่ยนะฮะก็ต้องเตรียมไว้
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการชื่นการการชม
อาชีพคนผลิตคอนเทนต์ในอนาคต

เราก็จะเห็นว่าสองช่องที่มียอดเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงนะ
ย้อนหลังข่าวใส่ไข่นี่เยอะนะคุณแม่หลายแสนนะคนดู
ตอนที่รีรันยอดออนไลน์ของเราได้เป็นล้านนะฮะ
ถือว่าหลายล้านต่อเทปเลยจริงคุณลองไปดูกันนะ
นี่เมื่อกี้มีคนบอกว่าวันที่แองจี้พูดข่าวอะไรลอยขึ้นมา
เป็นเรื่องแล้วเขาบอก

ข่าวอะไรไม่มีข่าวลอยค่ะคุณแม่จริงจังหมดเลยข่าว
ก่อนที่จะต้องเออ ข่าวอะไรลอย ข่าวอะไรลอย
วันนั้น วันนั้น เราเบรกดีกว่าแต่ช่วงนี้ข่าวไม่ร้อยแน่นอน
เพราะเขาออกมาเปิดเผยตัวเองเลยออนอนงเปิดใจทั้งน้ำตาฮะ
เรื่องของเรื่อง คบกันมายี่สิบกว่าปี ทำไม
เป็นสามีภรรยากันแต่สรุปแล้วสามีไปมีมือที่สาม
ซึ่งเป็นสาวออฟฟิศแค่นั้นเอง
ก็เลยตัดสินใจเป็นคนประกาศว่าโอเคล่ะความรักของเขายุติลงแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่ารายละเอียดให้ฟังฮะ อืม
กลับมาอีกหนึ่งข่าวคุณออนอนงนะฮะเราก็คงจะรู้จักกับเขา
คุณออนอนงเนี่ยหลังจากที่เกิดถูกต้อง
ก็คือนางสาวไทยใช่ไหมพี่ เมื่อเมื่อใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ

นี่แหละคุณออนอนงเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมาก

เขาออกมาประกาศโดยส่วนตัวเลยนะ
ว่า เขาเลิกกับสามีแล้ว เอาใบหย่าเนี่ยมาโชว์สิ้นสุดสถานะครอบครัว เอาใบหย่ามาโชว์
กับสามีแล้วพร้อมกับภาพวิวที่หลุดออกมาทำให้ทุกคนเนี่ยตั้ง
ใจนะฮะถูกมองว่าตั้งใจเซ็กซี่ประชดรักร่มหรือเปล่าเขาก็ว่าอย่าง
นะฮะล่าสุดคุณออนอนงเปิดใจด้วยอาการร่ำไห้เผยอดทนถึง
ที่สุดแล้วสามีมีใจให้คนอื่นเรารู้ว่าสามีเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณ
เอาง่ายตัวเองเป็นคนเล่นละครแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เขา
มาคุยกันว่าให้เวลาปรับจูนกันได้ไหมปล่อยผ่านเลยไปไม่เคยตามจิก
เขาบอกชีวิตของเขาเป็นผู้หญิงแบบที่เขายังไม่เคยตามจิก
ไปฟังเขาเลยดีกว่า ไม่เคยหึงหวงอะแล้วเขาทำยังไงเราไปดูกันฮะ
ก่อนหน้านี้คือคุยกันแล้วว่าพี่ออสไม่ได้ผิดอะไร
แต่ว่าเขามีคนใหม่เข้ามา
เพราะฉะนั้นเมื่อคุยกันไม่มีใจให้กัน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันแล้วเนี่ย
เราก็ควรจะแยกทางกันโดยดี

แต่ว่าพี่ออนก็คือพอรู้ข่าว

แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามอะไร

แต่ว่าเราเป็นแม่เราไม่อยากให้ลูกเห็นน้ำตาล
พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
แล้วก็คิดว่าแบบ มันมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย

เราก็คิดว่ามันมาสุดทางจริง
แล้วเราก็อยากจะมีชีวิตที่ดี
มีคุณภาพชีวิตทางจิตที่ดีขึ้นด้วย
ไม่ต้องมาคอยระแวงไม่ต้องมาคอยกังวล
เวลาพูดกับใครหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ความไว้วางใจที่เรามีให้เราไม่เคยไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ามันมารู้ก็คือมันกู่ไม่กลับแล้วแค่นั้นดีกว่าค่ะ

ขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่ทำให้เรามีลูกที่น่ารัก เขาถามอย่างนี้แองจี้สาเหตุหลัก

เมื่อไม่มีใจให้กันคุณอื้อทำไม อ๋อคุณฟัง ผมฟังอยู่ไง
ฟังคุณอยู่ผมก็รับคำคุณไงคุณพูดผมก็รับฟังผมผิดตรงไหน แต่หนูชอบคลิปนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่ ไม่อุ้ยแล้วจะไม่อุ้ยแล้ว แล้วต่อ อายเขาไม่ล่ะน่ะเขาเอาไปประนามอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นน่ะ คนมันตกใจมันจะไม่อุ้ยได้ไงล่ะเร็วเร็วเร็ว คนตัดเก่งมาก

เขาบอกคนเราเมื่อมันไม่สามารถปรับจูนกันได้

แล้วยังไง ก่อนหน้านี้จริงแล้วไม่ได้เพิ่งมาแยกนะ

แต่ยังดูแลลูกด้วยกันสถานะพ่อและแม่
ไม่สามารถตัดขาดกันได้ก็ควรแยกกันโดยดี
ก่อนหน้านี้แยกกันอยู่แล้วเนี่ยอาจมีส่วนผิดทำให้สามี
คือนางก็นางเป็นผู้หญิงที่โอเคเลยนะนางบอกว่านางอาจจะมีส่วนผิด
ที่ทำให้สามีเนี่ยมีบุคคลที่สามเมื่อตัดสินใจยุติ
ก็ควรจะยุติแค่นี้แหละจากนี้ไปเขาจะเปิดตัวจะแต่งงาน
ก็เป็นเรื่องของอดีตสามีแล้วส่วนที่ถามว่าเป็นคนใกล้ตัว
อยู่ในออฟฟิศเขาไหมคือตอนแรกก็มีข่าวออกมาใช่ไหม
งจี้ว่าสามีเนี่ยก็คือไปได้คนในออฟฟิศก็คือคนในออฟฟิศเนี่ยแหละ
มาเป็นมาเป็นแฟนมาเป็นมือที่สามปรากฏว่านางก็บอกไม่ขอพาดพิง
มีความเป็นผู้ดีสูงเหมือนกันนะไม่ขอพาดพิงก็อาจจะตามนั้น
สภาพจิตใจน้องจะบอกว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ความเป็นแม่
เราเป็นแม่ไม่อยากให้ลูกเห็นน้ำตาคือเขาก็ร้องไห้นั่นแหละเขาไม่อยากเห็นลูก
จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้คิดว่ามาถึงตรงเนี้ย
เราก็อดทนถึงที่สุดแล้วเราสุดทางจริงไม่ได้เสียดายเวลา
เพราะมีอะไรสวยงามเนี่ยเกิดขึ้นขอบคุณที่ทำให้มีลูกที่น่ารัก
ที่เขาโอเคละอย่างน้อยเขาคิดในแง่บวกเสมอว่า แต่เขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหม
ไม่เขาบอกเขาขอบคุณนะที่วันนี้เขาได้ลูกที่น่ารักสองคนของเขามานะฮะ
แล้วก็วันที่โพสต์ชัดเจนว่าหย่าเนี่ยเพราะอะไรไม่คิดเลยเลยเถิดอะไรเลย
เหตุผลชัดเจนอยู่แล้วว่าอยากให้ยุติความสัมพันธ์เท่านี้
อันนี้คือความจริงของเขาเลยนะแต่อีกอันหนึ่งที่ร้อนร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนทำไม โอเคฉันจะชดใช้ให้นะแล้ววันหลังที่เธอมาสายเธอต้องทำเหมือนฉันนะ
ต้องอ่านคุณสองข่าวแล้วนะ อ่านคุณสองข่าวติดนะ อ๋อเหรอโอเคโอเค โอเคโอเคเธอจะมาทวงบุญคุณฉันเพื่ออะไร
แล้วจะเราแม่งห้าปีที่ผ่านมาเธอมาอ่านกี่ข่าว จริงๆจริงๆไม่น่าทะเลาะกันนะน่าจะมาให้เร็วแล้วก็ทันเวลา อ้าวตาย
เนี่ยก็เพราะมาสายมันถึงได้เกิดเหตุแล้วก็ต้องแก้จากต้นเหตุไม่ใช่หรอ เราเคยได้ยินแต่ตาอินกับตานาตาอยู่นี่นี่นี่นี่ตาอยู่
เรียกว่าอะไรอะ อ๋อรู้แล้วที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปตัดกันเยอะๆนะที่ห้างประเด็นนะเออ ทำไมอะ
สวยไหม สวยเลยเหรอ สวย อืมมันสวยอยู่แล้วล่ะทำแบบว่า
เต็มที่มันต้องสวยอยู่แล้ว อ่านไป กลายเป็นประเด็นร้อนนะฮะพอสลันด้วยความที่พอสลันเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงพอสมควร
พอสลันเนี่ยก็ขอโทษที่โพสต์คำหยาบหลังมีข่าวว่าเกรทวรินทรกับดาวพิมพ์ทองเนี่ย
รับว่าเคยคบกันว่ะ นางก็หึงหวงไงเธอ
มันกลายเป็นกระแสร้อนที่ทำเอาหลายคนจับตามอง
ไม่ได้สำหรับกรณีของพอสรันเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความเหน็บแรงในไอจีส่วนตัวว่า
เรื่องเก่าจะเอามาพูดทำอะไรวะ
ที่ฉันหยุดไปเขาฉันพูดว่าอะไรนะ โอ้เธอเก่งมาก นะจะมาพูดทำ อะไร วะ ตัวเฮีย เออ อ่า
ไม่เข้าใจหุบปากกันบ้างเถอะ จนหลายคนเนี่ยโยงไปว่าเจ้าตัวเนี่ยหัวร้อน นั่นไง
เรื่องที่ไอ้เกรทไอ้คุณเกรทใช่ไหมเกรทวรินทรเนี่ยออกมายอมรับว่า
เคยคบกับดาวพิมพ์ทองแฟนสาวของเจ้าตัวหรือเปล่า
หลังจากที่ดาวออกมาเปิดใจในรายการดังว่าเคยคบหากับพระเอกดังช่วงที่เล่นละครด้วยกัน
แต่ฝ่ายชายเนี่ยด้วยความที่ไอ้เกรทเนี่ยเป็นคนไม่ยอมเปิดตัวนางว่าเป็นแฟนสักทีนึง
ก็เลยยุติความสัมพันธ์นะก่อนที่ พอสเนี่ยก็โอเคได้สติปุ๊บโดนกระหน่ำปุ๊บลบ
ช่วงนี้เดี๋ยวทำไมทุกวันนี้มันลบแป๊บเดียวคนเขาก็ยังแคปไว้ทันหมดนะเธอเนาะ
เร็วจะตายเดี๋ยวนี้
คุณแม่โชว์ภาพน้องบูเจ็ดวิเองเขายังแคปทัน

แองจี้เปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
คนจะมาโทษเป็นผมเลยไม่ใช่เกี่ยวกับผมเลย

ไม่ใช่เอาอีกแล้วอีกกูจะตบเอามา
ขอเบรกโฆษณาเอามาไปตบกลางวิภาวดีก่อนไหม ก็ภาพ
ฉันเพิ่งคิดมาได้ฉันนึกว่าน้องบูเพิ่งมาแค่แล้วอ๋อ
น้องบูเขาไม่ได้กินกับไอ้สันนะเธอนะ

แล้วคนที่พูดคุณแล้วหยิบขึ้นมามันคืออะไรอ้าว นี่ไงมันคนละเรื่อง

ที่จริงรายการเราพูดกว่านั้นเรายังไม่เปิดเผย

โดนขุดต่อเลย เออไม่เดี๋ยวก่อนเจตนามันคืออะไรวันนั้น ฉันไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่เหรอ

เอาไงได้หมด ทำอะไรเอาไว้นะ เอาเอามามามามา คุณนายมา จริงเราอะ
บ่อยมาก อันนี้ต่อต่อ กลับมากันล่าสุดเนี่ยโพสต์เอ่อโพสต์โพสต์
ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ข้อความขอโทษผ่านไอจีส่วนตัว
นะฮะที่ตนใช้คำหยาบคายไม่สุภาพแล้วหนุ่มพอร์ตก็ยังยืนยันว่า
ข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ตั้งใจพาดพิงถึงใครและวอนขอให้ทุกคน
หยุดเชื่อมโยงกับข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ด้วยโพสต์ได้
โพสต์ว่าพอสต้องขอโทษทุกคนด้วยครับกับข้อความที่โพสต์เมื่อ
เช้านี้ที่พอสใช้คำไม่สุภาพขอโทษจริงๆครับและข้อความที่
โพสต์ไปพอร์ตไม่ได้จะพาดพิงถึงใครเลยครับเพราะฉะนั้น
อย่าเอาไปเชื่อมโยงกันให้เกิดประเด็นต่างเลยครับ
ครั้งแรกที่ทะเลาะกับพอสลันเลยล่ะ อืม
เรียกว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาทันที โพสต์ว่าอะไรกัน

นี่ดาวต้องขอโทษทุกฝ่ายที่ดาวออกมาพูดเรื่องอดีต
แล้วทำให้มีปัญหากับทุกคนที่ถูกพาดพิงถึง
โดยที่ไม่ได้มีเจตนานะครับ
เพียงแค่เล่าประสบการณ์เพื่อให้คนที่เจอสถานการณ์เดียวกัน

เพราะปัจจุบันเนี่ยปัญหาความรักมีมากมาย
ดาวเป็นหนึ่งที่ได้รับเชิญไปออกรายการขับไฟเดโช

เจ้านายก็ยังไงก็คือเจ้านายก็คือเจ้านายค่ะคุณ

อีบ้าแล้วเขานั่งดูรายการนี้ทุกวัน

เวลาเจ็ดสิบนาทีนี้เพื่อมาเพิ่มไว้กัดกันเหรอ
เวลาที่ช่องก็เพิ่มขึ้นมาให้นี่เพื่อมานั่งกัดกันตอนเย็นเหรอ
เขาไม่ได้กัดอะไรทำเอาไว้เนี่ยมันก็ต้องรับผิดชอบ

ขอผ่าขอผ่าท้องดูหน่อยได้ไหม ได้ไหมอยากเห็นจริงอยากนับจริงกันเนี่ย
หนุ่มหนุ่มหนุ่มคดีเราไม่ใช่น้อยนะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคดีเราล้วนนะหนุ่ม

เยอะมากเลยอะมันนะมัน รู้ฉันรู้ นี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะไม่รู้นะ ฉันรู้อีกแล้วฉันรู้อีกแล้ว
ถามแองจี้สิ นะเอาง่าย ๆเขาบอกว่านี่ล่าสุดเนี่ยนางได้มา อยู่ทิฟฟานี่

ก็คือพูดง่ายๆไปออกหนัง Club Friday Show นั่นแหละ ปรากฏว่า Club Friday Show มันก็

ซึ่งถ้าแขกรับเชิญกัญชัยกำเนิดพลอยไปออกเนี่ยก็จะน่า
ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว รู้แล้วหนุ่มไม่ไปออกรายการอยู่แล้วอีกคนนึง
ที่ควรเอาไปเล่าเรื่องหนุ่มคือใครรู้ไหมเฮเรนเฮเรน เดี๋ยวถ้าสมมติฉันนึกออกแล้วฉันคิดคอนเทนต์ออกแล้วคิดไม่ออกบอกไม่ถูกวันไหนฉันจะแก้แค้นหนุ่มฉันจะเอาเฮเรนผู้อยู่ในเหตุการณ์ทุกช่วงมานั่งเล่า จะตีเนาะตอนนั้นตีเนาะ

อย่างที่เขาบอกว่าสรุปโดยรวมเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกแล้วเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์
แต่ล่าสุดที่งานแต่งรุ่นพี่นักข่าวก็มาสัมภาษณ์

แต่ไม่คิดว่าเขาจะไม่พอใจก็คือหึงนั่นแหละเอาง่าย
เป็นเพราะว่าพูดต่อหน้าพอร์ตด้วย
ที่พอร์ตลงคือพอร์ตทะเลาะกับดาวค่ะไม่ได้ด่าใคร
เพราะทุกอย่างคุณนายดาวเป็นคนเริ่ม
แล้วก็มีอะไรก็ขอรับผิดแทนทุกคนนะคะ
ขอโทษแทนทุกคนนะคะที่ทำให้เข้าใจผิด

ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงใครนะ
เพราะฉะนั้นอย่าจับไปโยงให้เป็นประเด็นเลยเขาก็ว่าอย่างนั้น ถ้าเกิด พอด่า ฮะ นางหึงเอาง่าย ไม่แสดงว่านาง คงแบบคือไม่ได้ไปด่าเกรซหรอกก็คือคงจะแบบว่าเหมือนแบบ ทะเลาะกับแฟนเหมือนสบถกับแฟนเท่านั้นนะ สบถออกมา
มือนประมาณว่าทำไมถึงต้องออกมาพูดเรื่องเกา
เก่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าก็ อะไรอย่างเงี้ยเพราะรับปากกับเขาแล้วจะพูดแค่ในรายการแล้วอยู่ดีไปสัมภาษณ์อีกอะไรเงี้ยไปรอบสองอีกอะไรเงี้ย
พอสเขาก็เลยเหมือนแบบว่าระบายออกมา
ซึ่งเขาไม่ได้มีการไปไม่ได้ไปด่าถึงเกรทหรืออะไรไม่เกี่ยวกัน
มันคนละเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองอะไรอย่างนี้

แต่คนก็เลยเอาไปไปโยงกันได้ไง

ว่าในก็บ้านกันเองเหมือนกับเป็นแฟนกันอะ
ว่าเอ๊ะทำไมถึงยังออกมาพูดอีกก็พูดไปแล้วทีเดียวไง

ตอนนั้นอาจจะโกรธเนอะได้ยินแล้วโกรธแล้วขึ้นขึ้น

ปลอดภัยสิครั้งที่แล้วโดนไปไง

ตั้งแต่เธอไปงานนัตราชไปเจอผู้เจอคนนี้เธอลดจังเลย
เจอผู้เดี๋ยวเขียนดูเจอใครอย่างนี้จะได้ดูด้วย
ตั้งแต่เธอไปเจอคู่ปูเจอนี่แต่อันนี้เด็ดสุด

วายไม่เลิกนะเรื่องนี้

นี่ที่หลังจะอ่านก็ใส่แว่นเตรียมไว้ก่อน
ลากถึงขนาดนี้ ต้นหอมบอก มันจบอะจบแล้วจะลากไปถึงไหนเข้าใจ อะไรเนี่ย อะไรอะ
ใคร ก็มันแต่งหน้าไปงานมันก็สวยขึ้นสิ เหรอ เนี่ยต้นหอม ไม่แต่งหน้ามันก็สวย
กูระเบื่อจริง อย่าให้กูพูดดีกว่าทำไมนาตาลาเขาไม่ดาราตอแหลยอดเยี่ยมเธอควรจะ รออยู่ รออยู่ วันหนึ่งถ้าสมมติ
ฉันมีโอกาสจัดงานอย่างนั้นเธออธิษฐานฉันมีโอกาสฉันจะให้รางวัลเธอ ตอแหลยอดเยี่ยมสร้างภาพยอดเยี่ยมอืมอำมหิตยอดเยี่ยม เธออธิษฐานให้ฉันมีวัน รางวัลอะไรนะรางวัลอะไร
จัดงานมอบรางวัลนะ เธอจัดก็ได้นะเธอทำสิ
ทำสิทุกอย่างแบด แองจี้แองจี้เสริมเพื่ออะไรเสริมเพื่อหลอกด่าหนุ่มเหรอ ไม่ใช่

รางวัลรางวัลเปย์ผู้ชายในวงการยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้

เออแต่แต่แต่ว่าไม่ได้ผู้ชายของคุณแม่เป็นพระเอกนะ น่าจัดเนอะแล้วก็ตั้งแบบว่าอย่าง อ่านข่าวยอดแย่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเล่นละครเลวสุด

นู่นนี่นั่นต่างนานาเพราะเห็นมันลากกันถึงขนาดนี้
ก็จริงแล้วหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีมือที่สามเนี่ยนะครับ
มาพูดพาดพิงกันไปมาก็เลยต้องถามบอกว่ามีอะไรจะพูดไหมต้นหอม
ต้นหอมก็บอกว่าไงป่ะ เออจะบอกอยู่ในเนี้ย ไม่รู้ครับ โอเค
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องออกมาบอกให้คนอื่นเข้ามารับรู้จากปากหอม
แล้วอีกอย่างนี้นะคะหอบอกเลยนะคะว่าคือด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
สุดท้ายแล้วก็เลิกกันแล้ว ส่วนจะเลิกกันด้วยสาเหตุอะไรนั้นนะคะ
ก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบอกหรอก
สำหรับเรื่องที่มาขุดคุยประเด็นมือที่สองที่สาม
อันนี้เนี่ยนะคะไม่ได้เกิดขึ้นจากหอม มันเกิดขึ้นจากปากบางคน
ที่ได้พูดมากมายต่างนานา อีหอมด่าใครอะแล้วคุณหอมด่าใครอะ
อ้าวเธอเป็นใครล่ะ ใครพูดเยอะอะ แองจี้แกบอกแล้วเห็นไหมไอ้หอมมัน
เพราะจากที่แบบว่าคนมาคอมเมนต์เรื่องอะไรต่างนู่นนี่นั่นต่าง
ภาพแฉไม่มีค่ะ ก็ฉันแอบดูสคริปต์ประจำในระหว่างที่ คุณรู้ได้ยังไง
อย่างนี้นะจัดการสัมภาษณ์เนี่ยนะว่าจะมาบอกกับประชาชนอย่างงู้นอย่าง
นะคะให้หอมเนี่ยหอมคงไม่สามารถที่จะแบบว่ามันตามรับ
ผิดชอบอะไรต่างๆทุกๆคนได้หรอกค่ะจริงๆบางทีเนี่ยไอ้คุณ
ที่แบบว่าผ่านไปมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะคือมัน
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้แหละ หอมรู้สึกว่าหอมไม่
ควรที่จะวกกลับไปในที่เดิมอีก หอมไม่อยากที่จะวนกลับ
มาไอ้เรื่องเดิมอีกเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของหอม
อย่างเนี่ยนะคะเหตุผลที่หอมออกมาบอกเงี้ยว่าเราเลิก
กัน ก็เพราะว่าเพราะว่าหอมเนี่ยนะอยากให้ทุกคนรู้ว่าโอเค
นั้นเราเลิกกัน นะเข้าใจนะต่อไปถ้าเจอหน้าหอมหรือ
เขาเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมานั่งถามอีกแค่นี้เอง อันนี้ต้องถาม
เนี่ยเอ๊ะเป็นสายเปย์ไหมเพราะถ้าจริงๆหอมมันก็อายุเยอะนะเนาะแล้ว
ก็ทำงานมีงานเยอะนะส่วนผู้ชายก็แบบว่า โอ้มันรวยมากตอนนี้หอมอะ
เขาก็เลยบอกอย่างนี้เนี่ยหอมไม่อยากจะแก้ข่าวนี้นะพูดเนี่ยอย่าพูดให้มันเยอะ
ทำไมไม่พูดตัวเองคะ ต้องชี้ตัวเองด้วยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมองเรื่องแบบนี้ว่ามันเป็นสายเปย์ ขอมายืนยันเลย
มันงกขอยืนยันเหมือนกันว่าหอมเป็นคนงก
พูดดีขึ้นมาทันทีตอนนี้นะคะตลอดระยะเวลาที่เราคบกันเนี่ยนะ
ซันเขาไม่เคยจะทำตัวเป็นแมงดา แต่ว่าภาพเนี่ยนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เพราะว่าคนไปโฟกัสไอ้ของขวัญวันเกิดที่แบบหอมให้อะ
คุณคะวันเกิดปีละครั้งหอมให้แล้วผิดตรงไหน
หอมไม่ได้เปย์เงินเปย์ทองให้เขาทุกวัน

หอมไม่ได้ต้องการแมงดาหอมต้องการคู่ชีวิต
จบไหม จบ ไม่ ต้องโกรธต้องโกรธขนาดนั้น

ผมทรงเดียวกับหอมเลยนะเนี่ย เออใช่
นี่ฉันตัดอันนี้มานานแล้วนะ เออฉันตัดมานานแล้วอะ

ไปอีกอันหนึ่งฮะอ้ำพัชราภา

ไฮโซโพกก็ออกมาพูดแล้วล่ะถึงความสัมพันธ์ว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันได้ อย่างที่อ้ำพูดไปเนี่ยแหละเมื่อ
วันเกิดของปุ๊กลุกฝนทิพย์เนี่ยน้องเล็กในกลุ่มของอ้ำพัชราภาที่ล่าสุดเนี่ยนัดกันปาร์ตี้เล็กๆแบบเรียบง่ายเนี่ยนะให้กับปุ๊กลุกย้อนหลังกันอีกรอบเนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้มีเพื่อนๆของปุ๊กลุกเนี่ยไปเซอร์ไพรส์แล้วก็จัดงานปาร์ตี้วันเกิดมาแล้วที่บ้านเนี่ย
แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ได้โฟกัสไปที่เจ้าของวันเกิดเพราะว่ามีภาพกรุ๊ปช็อตที่สาวอ้ำเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆเอ่อ
คุณพกประธานวงพรประพาเนี่ยซึ่งเหมือน
จะโอบกอดอ้ำมาจากด้านหลังเนี่ยงานนี้ทำเอาหลายคนเนี่ยก็ไปนี่
ลักษณะหลายคนบอกเป็นภาพติดวิญญาณหรือเปล่า
แล้วก็โอบอ้ำไว้นั่นแหละ
เขาบอกว่าดูแล้วแบบหลายคนก็เลยฟินต่อ
ตามกันถึงแม้ว่าทั้งคู่มาพูดแล้วมันเป็นแค่เพื่อนที่
ต่อกันถึงจะลดระดับความสัมพันธ์ลงแล้วเนี่ยแต่ก็ถ้า
มีภาพแบบนี้ออกมาให้เห็นบ่อยก็ทำให้ทุกคนก็ยัง
พี่หนิงก็บอกว่าก็ดีกว่าเกลียดกันค่ะเป็นเพื่อนกันดีแล้วค่ะ

เก่งกายอ้าวมันเอาจริงนะเจ็บจริงเล่น

ก็เหมือนว่าก็คือก็เป็นแก๊งเพื่อนไงก็คือแบบดีกว่า
คนเราเวลาไปไหนกับผู้ชายมันต้องเป็นแฟนเหรอ

ผัวผัว อันนั้นดรนั้นผัวอย่าเรียกว่าแฟน เลว

พักกันก่อนนะคะอีกสักครู่เรากลับมานะคะ

ไปค่ะ
เอาละค่ะเราต้องแสดงความยินดีกันเลยทีเดียวนะคะ
ครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ซึ่งจัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุโทรทัศน์ค่ะ
เป็นรางวัลที่มอบให้กับคนบันเทิงนะคะ
ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังที่มีผลงานดีเด่นนะคะด้านต่าง
มีการคัดเลือกนะโดยมีผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุและก็โทรทัศน์
ทั้งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ได้คว้ารางวัลมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
รางวัลนะคะของประเภทรายการโทรทัศน์นะคะ
ก็ได้แก่รางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมนะคะ
ได้แก่ไทยรัฐนิวโชว์นะคะสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐทีวี

แล้วก็รางวัลนะคะ Hard Hard Talk ยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะ
ได้แก่รายการถามตรงๆกับ จอม ขวัญ สถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐทีวีสามอืม อืมอืม
ค่ะ แล้วก็รางวัลผู้ประกาศชายยอดเยี่ยมนะคะได้แก่คุณภาคภูมิ
นี่นะคะคนซ้ายนี่แหละค่ะ คุณภาคภูมิพันธ์ พันสถิต

ใช่จากรายการไทยรัฐนิวโชว์สถานีโทรทัศน์ ช่องไทยรัฐทีวีของ

ดีใจอะคือแกทำงานมานานไง

ดีใจแทนคุณอุ๋ยกับคุณมิ้วมาก
ใช่ก็เป็นรางวัลประกาศหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
ได้แก่เข็มสอนหนูขาว
ค่ะรายการไทยรัฐนิวโชว์
เช่นกันนะก็เรียกได้ว่า

รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้คือ
คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจากละครเรื่องเลือดข้นคนจาง

แล้วก็รางวัล แสดง หญิงยอดเยี่ยมมีใครเข้า ชิงบ้างอะ
หลายคนหลายคนนะก็คือคุณรานีแคมเบล
เบลล่าเหรอ อ่าเบลล่าได้ บุพเพสันนิวาส

ต่อหล่อหล่อหล่อมาก แล้วก็ทำแบบ

เขาให้เกียรติคุณเลยเพราะมดดำไม่ไปปุ๊บ
พิธีกรปากสว่างดีเด่นเขาต้องเก็บเอาไว้
แขวนเอาไว้เลย เมื่อไหร่ที่มดดำก้าวไป

ตัวในงานนิดนึงนะ ใช่คุณอยากให้คุณปรากฏมากพี่บอย

ต่อธนภพอย่างที่คุณบอกว่าน้องต่อหล่อมากเลย
ในสูตรใช่ไหมน้องต่อก็คือสารพัดเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

คนก็จะคิดว่าจำตอนที่เรารู้จักต่อใหม่ได้ไหม

ไผ่ไงไผ่ฮอร์โมนไง

แต่เป็นไผ่ฮอร์โมนที่แบบฉ่ำสุดหล่อสุด
แล้วแบบว่าผู้ชายเราแบบจิตใจดีมากเลยนะ

ว่าการบวชครั้งนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่าบวชเพื่ออะไร
หรือบวชเพื่อใครเราบวชด้วยตัวเอง
แล้วก็เป็นความตั้งใจของตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวมากกว่านะฮะ
บวชทั้งหมดสิบห้าวันเต็มศึกวันที่สิบหกครับ
ได้อะไรจากการบวชผมรู้สึกว่ารู้จักตัวเองมากขึ้น
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองวันนี้เข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นใช้ชีวิตสนุกขึ้น
ภาพหนึ่งที่คนเอาไปแชร์กันมากก็คือภาพที่น้องเทศนะฮะ
คือที่น้องเทศเนี่ยได้ความรู้สึกอะไรอีกแบบนึง
เขาบอกมันไม่ใช่เอากันเทศขึ้นไปเปิดแล้วก็อ่านครับ
การที่เราไปเทศมารู้สึกว่าเราต้องอ่านจนเราเข้าใจ จริง ก่อนที่จะไปอ่านให้คนอื่นฟัง ตัวจ้า
ก็ได้รู้นอกเหนือจากที่เราเคยรู้เพิ่มเติมเห็นมีมอบทุนให้กับผู้ป่วยติดเตียง
จริงแล้วเขาบอกว่าน้องอันนี้พอรู้มาตั้งนานแล้ว
น้องเขาเขาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์เขาหาเงินซื้ออุปกรณ์การแพทย์มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ตอนแรกที่เรา โอ้โหได้ยินเสียงมดดำเหมือนได้ยินเสียงสวรรค์อุ้ย อืม
นรกหรือสวรรค์ สวรรค์สิเออคุณแหมคุณเป็นถึงขนาดฤทธิ์สีดวงในลำคอ อีหนุ่ม
หนุ่มเธอเป็นคนเลวมากเนอะเขาบอกว่าจนวันหนึ่งเนี่ย
เขาเอาจริงแล้วก็บอกว่าเขาเราซื้อเครื่องบินการแพทย์เรายังไม่มีโอกาสไปมอบ
แล้วตอนบวชเนี่ยญาติโยมแล้วก็แฟนมาหาเยอะ
แล้วก็มีคนร่วมบุญเยอะจนวันหนึ่งเราคิดกับเจ้าอาวาสว่าร่วมบุญกันเลยไหม
ทำเป็นอันเดียวกันพอบุญมันเกินเป้า
มันก็เลยถูกแตกตัวไปทำหลายโปรเจกต์เช่นผู้ป่วยติดเตียง

แล้วนางตอบดีมากที่นางบอกว่าคือแบบจะได้รู้จักตัวเองหลังจากที่บวชมาอะไร
ผมอยากให้น้องผมคนหนึ่งไปบวชมากเลย

อีบ้าบวชบวชไปก็ไม่รู้จัก

พร้อมกลับมาลุยงานก็ตอนนี้ใครสนใจก็ได้

บอกอะไรไม่ได้ รู้ เห็นตั้งแต่แบบ เขาเป็นหลานคุณอาร์มวิบูลนะ
เด็กๆเลยแต่แบบว่ามาเลยแต่แบบตอนนี้บทคนมันจะหล่อมันฉ่ำอะ คุณอ้อมพิยดา อ๋อพิยดาน้ำตาแตกอันนี้เพิ่งคุยกับพี่อ้อมอันนี้เรื่องจริงๆคุยกับพี่อ้อม

ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนางก็โทรมาแสดงความเสียใจเรื่องย่าอะไรอย่างเงี้ย
ตัวพี่เองอะพี่เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเลยคืออย่างพ่อพี่อ้อมอะเขาจากไปแบบ
ทันหันถูกต้องไหมล่ะเขาแบบไม่รู้ตัวเองเขาจาก

เขาบอกว่าพี่ก็ไม่ได้ตั้งตัวว่าอย่างอย่างเรายังแบบพอมีเวลาเตรียมตัวอย่างพี่
พี่อ้อมเนี่ยคือพ่อไปโรงพยาบาลเองแล้วก็เสีย เดี๋ยวนั้นเลยตัวพี่อ้อมบอก เดี๋ยวนั้นเลย
เชื่อไหมพี่เป็นโรคซึมเศร้าพี่จากที่คนนอนหลับง่ายมากเลย
นางนอนหลับไม่ได้เลยเว้ยแล้วก็อยู่คนเดียวไม่ได้ขนาดมีครอบครัวมีลูกมีสามีนะ
ของลูกอย่างพี่อ้อมเนี่ยที่มีต่อพ่อเนี่ยยังไม่จากไปไหนเพราะอย่าง
คือน้องแก้มมาร้องถ่ายทอดบทเพลงคิดถึงเหลือเกิน
เลยจริงแต่นางร้องไห้ตลอดนางบอกว่ากว่านางจะแบบว่ามีสติ
ได้นะนางบอกว่านางถึงเวลาออกไปทำงานอย่างนี้มันไม่เศร้าหรอก
แต่ตอนที่กลับมาอยู่คนเดียวแม้กระทั่ง ไม่เพราะว่าอาเปียกแกรักอ้อมมาก อาเปียกวิสา อ๋อเหรอ
เสร็จแล้วปุ๊บพ่อพี่อ้อมก็ไปก่อนคุณไอ้อ้อมก็เลยต้องมาจัดละครเรื่องด้ายแดงทางช่อง
สุขแล้วก็แบบเหมือนทุกอย่างก็ perfect หมดเลยทั้งเรื่อง
กัน โอ้โห พี่หนุ่มเคยร่วมร่วม เคย งานไหมคะ
สนุกสนานไปแคนาดากับแก

ประมาณว่าแบบนางบอกว่านางบอกโอ้โหมันก็เป็นซึมเศร้า
บอกว่าสวัสดีครับพ่อตาแกไล่เตะเลยเมื่อก่อน

แต่พี่อ้อมก็เฟี้ยวตั้งแต่เด็กแล้วไหมวะ

หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้หลังเคารพทงชาติ
เรากลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กันใหม่นะฮะ
วันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ